คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตชีวิตหนุ่มหน้าใสดีกว่านะคะ

พอเจอก็อดแซวถึงเรื่องหัวใจไม่ได้เลยนะคะ

แต่อดย้อนถามนนกุลถึงรูปที่โพสต์ในช่วงนั้นไม่ได้จริง

รูปนี้เหรอ Happy Valentine เหมือนเหมือนแบบมองคนอื่นเขามีความสุขอย่างนี้

อย่าโดดนะลูกนะอันนั้นไม่ได้นะ

คือนักแสดงหนุ่มเนี่ยเขาโพสต์ภาพเตรียมปลาหินใส่คู่รักกับวาเลนไทน์

ที่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้คือก้อนหินนะ

เจ้าตัวบอกเป็นคอนเทนต์ขำค่ะของคนโสดในช่วงนั้น

ตอนนี้นนกุลยังโสดอยู่นะคะ
รู้สึกว่าโสดแบบ สี่ห้า ปีแล้วอะนานมาก

เพื่อนก็ชอบมาแซวรอให้เขามีแฟนสักที

ตัวบอกว่าโสดค่ะแต่ก็ไม่ได้เหงานะ

หากมีความรักกลัวไม่มีเวลาดูแลค่ะ

แอบแย้มเหมือนกันแอบบอบเหมือนกัน
ยังมั่นคง มาจนถึงทุกวันนี้ครับผมก็ต้องดู
ดูกันต่อไปครับผมเพราะว่าเราก็โฟกัสกับงานก่อนมาก ๆได้ครับ มากกว่าได้ไหม อ้าว
เดี๋ยวดิฉันจะไปสมัครแล้วนะคะ มากกว่าไม่ติด ติดอย่างเดียวชื่อพัฒนาใจ แซวเล่ น สมัครอะไรคะ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เขาเนี่ยรุ่นพี่แต่เราเนี่ยเป็น
รุ่นป้ารุ่นยายเขาหรือเปล่า
ยายเลยเหรอแม่ก็หนักแล้วนะ โอ้อย่ามาแกล้งเพื่อน สวยขนาดนี้ หันมาก่อนยิ้มก่อนอ่าแต่สวยก็ต้องเลีย
ฟันนิดนึงติดฟัน โอ้ยฉันสอด